คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยมันมีประเด็นหลักๆอยู่สักสองสามเรื่อง
แต่มาเล่าเรื่องหลักกันก่อนมาเป็นเรื่องเศร้านะคะ
เด็กชายวัยเจ็ดขวบน้องเตชินข้ามถนนจังหวะที่ไปอยู่กลางถนนนะคะ
น้องตัดสินใจกลับ คือวิ่งกลับ รถพุ่งชนมันเป็นเรื่องเศร้านะคะ อืม
แต่มันมีประเด็นที่สอดแทรกขึ้นมาอีก สองสาม เรื่องเดี๋ยวต้องเล่าต่อ
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ

แยกบ้านสกาดที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
คือจะเห็นเด็กนักเรียนชายสามคน
ยืนรอข้ามถนนจะกลับบ้านหลังเลิกเรียน
เด็กสองคนแรกรอให้รถบรรทุกวิ่งผ่านแล้วก็จูงจักรยานข้ามไป
น้องเตชินอายุเจ็ดขวบวิ่งไปกลางถนนแล้วไม่รู้ยังไงน้องตัดสินใจวกกลับ
เห็นรถกระบะมาก็เลยถูกพุ่งชนจนเสียชีวิต
ตำรวจสพสังขะตรวจสอบนะคะ
คนขับรถกระบะคือนายธนกิจอายุสี่สิบ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเด็กวิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหันเบรกไม่ทันจริง
นี่คือสภาพรถ อื้อฮือ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับเร็วแต่ชนแบบเต็มเต็มเลย
ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดควบคู่ไปด้วยว่าเขาขับเร็วหรือไม่เร็วอย่างไร

ข้ามมาครึ่งทางแล้วน้อง น้องตัดสินใจวกกลับอย่างนี้ค่ะ วกกลับ
ทีนี้ประเด็นรองที่เสริมขึ้นมา
แต่มันกระทบกับความรู้สึกของคนในครอบครัวของน้องเตชินที่เสียชีวิตนะคะ ครับ
โพสต์ข้อความบอกว่าอ๋อที่น้องโดนรถชน
เพราะไปยืนทำสัญลักษณ์มือ
ขอให้รถบรรทุกบีบแตรสามช่า
ต้องดูตอนที่ก่อนที่น้องจะข้ามถนนกัน ค่ะ
ก่อนที่รถบรรทุกจะมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
เขาบอกว่ามีการทำสัญลักษณ์มือ
น้องไปยืนทำสัญลักษณ์มือหรือเปล่าแล้วก็จะมีรถบรรทุกผ่านไปใช่ไหม
คนไปหาว่าน้องออกไปยืนริมถนนเพื่อทำสัญลักษณ์มือขอแตรสามชา
ทางรถไฟเอ่ยรถบรรทุกเอยไปทำสัญลักษณ์มือขอให้บีบแตรสามช่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คนก็เลยไปตั้งข้อสังเกตแบบนี้กลายเป็นว่า
ครอบครัวของน้องเตชินถูกตำหนิถูกต่อว่าแบบเยอะมากอะค่ะ
แล้วก็ทางคนโพสต์ก็ถูกต่อว่าเหมือนกันนะ
ว่ามันจริงหรือไม่จริงทำไมไปปรักปรำเด็กแบบนั้น
มันเป็นเรื่องเศร้านะคือเด็กเขาเสียชีวิตนะ
ไปกล่าวหาเด็กว่าไปทำสัญลักษณ์มือเพื่อขอให้รถบรรทุกบีบแตรสามชาติทำไม

ครอบครัวของน้องเตชินยืนยันว่าน้องไม่ได้เสียชีวิต
เพราะไปขอแตรสามชาติจากรถบรรทุก
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมคือน้องเสียชีวิตไปแล้ว
นี่คือเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวทำไมต้องมากล่าวหาน้องแบบนี้
แล้วรถกระบะที่บอกว่าไม่ได้ขับเร็วครอบครัวของน้องบอกว่า
ไม่เร็วเหรอ ไม่เร็วจริงเหรอ
ลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูสิไม่ได้เหยียบเบรกเลยด้วยซ้ำ
แต่รถกระบะก็บอกว่าน้องตัดหน้ากระทันหันใช่ไหมคะ
ไม่ทันจริงเดี๋ยวลองฟังเสียงคนในครอบครัวของน้องนะคะ เด็กมันออกมาจะกลับบ้านนะครับ
แข่งกีฬาเพราะว่าพวกครูก็ไม่ได้กำกับไม่ได้ดูเด็กทั่วถึงไงครับ ก็เลยออกพากันออกมาเอง ที่ข่าวเขาบอกว่ามาออกขอสามซ่าสามเซิร์นคงจะไม่ใช่หรอกครับ ครับ แต่เห็นคนเห็นกันเขาก็บอกว่าไม่ได้
ไม่นะครับคือตามคลิปเลยครับมันมากันสิบห้าคน
แต่น้องที่เสียไปวิ่งกลับไงครับ
ถ้าวิ่งไปด้วยกันก็คงจะไม่มีปัญหา
และรถเขาที่ตามที่เจ้าของคนขับรถเขาบอกให้เหตุการณ์

ขับช้าๆคนกระเด็นไปตั้งยี่สิบสามสิบเมตรมันช้าเลยครับ

นี่ค่ะคือบอกว่ารถกระบะไม่ได้เบรกเลย
แล้วตัวน้องเตชินเนี่ยกระเด็นไปไกลอยู่พอสมควร
ถ้าไม่เร็วน้องจะกระเด็นขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณแม่ของน้องค่ะนางน้ำรินอายุ๓๗
แม่บอกว่าคือขอลูกชายคนนี้จากหลวงพ่อโสธร

ทุกปีจะพาไปกราบเหมือนกับอยากได้ลูกชายอยากได้ ลูกอะนะคะ อืม
ไปกราบขอลูกชายคนนี้จากหลวงพ่อโสธรมา
ปีนี้ยังไม่ได้ไปหมอดูก็ทักว่าถ้าไม่ได้ไปกราบ

ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเก้ากันยายนวันเกิดนะคะ
จะพาไปกราบไม่ทันได้ไปกราบ
น้องเตชินถูกรถชนเสียชีวิตซะก่อน
พวกหมอดูพวกนี้เขาก็ทักว่าถ้าให้ยังไงให้น้องเขาอะมาไหว้หลวงพ่อโสธรทุกปี
เพราะเขาเป็นเด็กที่ลูกเขาอะ
ไม่ไม่พาเขาไปไหว้หรืออะไรอย่าง

แต่ยังไงเขาก็ต้องมาเอาคืนอยู่แล้ว

เกิดเหตุนะคะ ตรงนั้นไม่มีสะพานลอยไม่มีทางม้าลายค่ะเวลาจะข้ามถนนก็ต้องข้ามเหมือนเด็กๆกลุ่มนี้แหละค่ะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะมันไม่มีสะพานลอยไม่มีทางม้าลายด้วยนะคะ ข้ามยากนะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถบรรทุกบีบแตรสามช่าดังมาก
ก็เลยไม่แน่ใจเรื่องของการทำสัญลักษณ์มือเพื่อขอให้รถบรรทุกบีบแตรสามชาติจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ฟังเสียง นั่นน่ะสิคะฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ดูหน่อยค่ะ แตรเตือนทั่วไปก็ได้
แต่พี่ไม่รู้ว่าเด็กในจำนวนสามคนนั้นใครเป็นคนขอ
แต่ว่าน้องเขาวิ่งขึ้นมาเหมือนเขาจะข้ามมา
แต่ไม่รู้เขาจะตกใจหรือว่ายังไงเขาถึงจะกลับไปคืนหาเพื่อน
เพื่อนเขาอยู่ข้างหลังค่ะทีนี้ก็รถที่เขามาเขาก็ชนเลย
พี่ไม่เห็นนะไอ้ที่ไอ้ที่รถรถคันนั้นเพราะว่าพอพอเสียงสามช่ามันจบ
พี่ก็พูดกับเออพี่ก็พูดกับน้องอยู่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก

เห็นรถกระบะขับมาเร็วก็เลยตกใจทำอะไรไม่ถูกแทนที่จะข้ามไปเลยเลยถอยกลับหรือเปล่า
ผมว่าตรงนี้เป็นไปได้เด็กอาจจะตกใจ ตกใจรถมาชะงักแล้วเอาถอยกลับดีกว่า
แล้วก็เป็นจังหวะกระบะที่อาจจะหักเพื่อจะหลบเด็กเพราะคิดว่าเด็กจะข้ามไปทางนู้น
ก็เลยชนไปแบบเต็มหรือเปล่า
น้องโชคร้ายมาก เนี่ยเนี่ยจังหวะตรงนี้นะคะชาวบ้านเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นขอทำสะพานลอยได้ไหมขอทางม้าลายได้ไหมคือตรงนี้นักเรียนจะข้ามถนนกันบ่อยอะค่ะจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ อืม
ส่วนประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างที่บอกคุณผู้ชมทำสัญลักษณ์มือขอให้รถบรรทุกบีบแตรสามช่าเนี่ยนะคะ
ก็ด้วยความที่เรื่องนี้มันกำลังเป็นข่าวเนอะในโลกออนไลน์แล้วคนก็ทำกันเยอะ
คนชอบไปถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์เรื่องนี้
รถไฟก็มีพี่อุ๋ยมันไม่ใช่แค่รถบรรทุกไง ดู
อันนี้คือคนที่ทำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์เนี่ยไปทำเนี่ยอย่างนี้ค่ะ

มันก็เลยอาจจะเป็นที่ว่าเห็นในข่าวเห็นแชร์กัน
ก็เลยตั้งประเด็นเป็นข้อสงสัยว่าน้องๆเขาทำสัญลักษณ์มือหรือเปล่า

คนขับรถบรรทุกบอกว่าไอ้แตรสามช่าเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยนะมันเป็นการส่งสัญญาณทักทาย

แต่นัยยะสำคัญในส่วนของคนขับรถสิบล้อด้วยกัน

มันคือการกระตุ้นให้คนขับตื่นตัว
เพราะคนขับรถในระยะทางไกล

เวลาเขาเจอกันขับรถผ่านหรืออะไรแบบนี้

อันนี้ในมุมที่คนขับรถบรรทุกขับผ่านกันเอง
แต่ระยะหลังมันก็มีจริงค่ะ

การทำสัญลักษณ์มือมาถ่ายคลิป
ทำคอนเทนต์ไปโพสต์ในโลกออนไลน์มันมีจริง
แล้วพอคนเริ่มทำคนก็ทำต่อ
เป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบทำต่อกันไป
ดังนั้นต้องฟังประเด็นตรงนี้ค่ะ
การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะ

ตำรวจบอกเลยค่ะว่าผิดกฎหมาย
ตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
ที่กำหนดเอาไว้ว่าการใช้เสียงสัญญาณ
ผู้ขับขี่จะใช้ได้เฉพาะเมื่อจำเป็นหรือป้อง
กันอุบัติเหตุเท่านั้นแต่จะใช้เสียงยาวหรือซ้ำเกินควรไม่ได้นะคะ ตามกฎหมายการบีบแตรส่งสัญญาณเป็นการเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน อืม
หรือคนเดินเท้าเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ดังนั้นบีบแรยาวเป็นสามช่า

เพราะว่าทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นเสียสมาธิ

ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ

เพราะว่าทุกคนก็อย่าไปบีบแรก๓ช่ายครับ